เราก็เลยจัดเอาอีกหนึ่งเมนูนะคะ
ใครชอบทานไส้กรอกย่าง

ที่เป็นแบบว่ามีกลิ่นเตาถ่านอย่างนี้

ไปทานไส้กรอกกันมีทั้งแบบเปรี้ยวแบบธรรมดา
เลือกเอาเลยใครชอบแบบไหนไปค่ะ

นี่ไส้กรอกย่างจ้าไส้กรอกอีสานจ้าไอ้ยะธุรกิจพอเพียง ไอ้ยะ ไอ้ยะใช่ใช่ โอ้นี่ ไม่ใช่นั้นรับเอก อันนี้ชื่อร้าน
โอ้โหเป็นลูกกลมพวงยาวนึกว่าลูกประค
คือถ้าไม่บอกเนี่ยมองเผินผ่านเดินผ่านไป

สร้อยขายอะไรคือเป็นพวงเลยอะ
สีสวยน่ารับประทานย่างสุกกำลังดีนะคะ
เขาใช้รถพ่วงข้างตลอดขายไป
ตะเวนทั่วเมืองพยาวเลย
ร้านนี้ชื่อร้านไอ้ยะพอเพียงนะคะ
ที่สำคัญคือราคาถูกมาก
เขาขายลูกละกี่บาทรู้ไหม ลูกละเท่าไหร่

จริงลูกละหนึ่งบาท

ใจทำด้วยอะไรอะคุณ ใช่ไหมบางทีเราอยากกินแบบ
ก็กินให้มันเต็มที่ให้มันอิ่มไปเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดอยากซื้อเป็นกิโลอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคุณ
ถ้าคุณจะซื้อมาแบ่งพวกเราอย่างนี้ก็ซื้อไปเลยกิโลนึง
กิโลกรัมละแปดสิบบาทแล้วก็มีพวกผักเคียงนะคะ
ให้ตักฟรีทานฟรีกันไปเลยมีกะหล่ำปลีผักพริกสดขิงอะไรแบบนี้
คือไส้กรอกอีสานเขาต้องกินแก้มกับพวกผักแบบนี้นะคุณนะ
ใช่มันจะแบบทานกับพริกทานกับพริกแล้วก็ขิงดอง
ขิงธรรมดาก็ได้ขิงสดก็ได้แล้วก็กะหล่ำปีกรอบ

โดยคุณลุงคนนี้นะคะเขาก็เริ่มทำไส้กรอกแบบเป็นพวง
หรือว่าเขาเรียกไส้กรอกสายหรือไส้กรอกอีสานแล้ว
แต่คนเรียกกันไปขายมัดแบบนี้เป็นลูกขายมาห้าปีแล้ว
สูตรแล้วก็ส่วนผสมก็คือคิดเองปรุงเองทำเองนะคะ
ย่างด้วยเตาถ่านหอมพอมันสุกนะคุณ
มันจะได้ไส้กรอกแบบหนังกรุบอะกลืนน้ำลายแป๊บนึง
หนังกรุบแบบเด้งนุ่มกรอบมีข้าวมีหมูบดมีวุ้นเส้น
มีเครื่องปรุงสูตรเด็ดที่อยู่ในนั้นทำให้ไส้กรอกของลุงจ้องคนนี้นะโอ้โห
อร่อยมากคุณดูลูกเด็กเล็กแดงก็ทานได้
อุดหนุนกันแบบเนืองแน่นนะคะครับแต่ละวันเนี่ยนะคะ
ทำเสร็จกี่โมงก็ไปเริ่มขายทันทีอืม
ที่ไหนยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังคุณลุงกันค่ะ
ก็ทำเสร็จประมาณช่วงบ่ายก็ขายแถวหน้าออมสิน
แล้วก็ตลาดโต้รุ่งหนองระบูแล้วเสาร์อาทิตย์ก็มาถนนคนเดิน
วันหนึ่งก็ ถ้าทำเยอะก็ได้เยอะเลยวันหนึ่งก็ประมาณสักสองพันเนี่ย
มันจะยี่สิบกว่าโลอะ ยี่สิบกว่ากิโลกรัม
ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากซื้อเป็นกิโลก็กิโลละแปดสิบบาท
ครับแต่ว่าคุณรู้ไหมไม่ว่าจะเจอลุงจ้อยที่ไหน
เวลาไหนจะสั่งปาร์ตี้ไปเลี้ยงจะซื้อมากซื้อน้อย
โทรไปเลยเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ ห้า นะคะ
โทรสอบถามคุณลุงจ้องได้เลยนะใครอยากจะสั่งเยอะสั่งน้อย
หรือวันนี้ขายที่ไหนออกขายหรือยังกี่โมงกี่ยาม
ลูกละหนึ่งบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ดีนะ
เพราะว่าบางคนกินเยอะกินน้อยเราก็สามารถเลือกซื้อได้
ตามที่ตัวเองสะดวก ตามแบบความพอใจตามกำลังอิ่ม
ตามกำลังทรัพย์บางคนบอกว่าไม่ค่อยหิวแต่อยากกิน
นั่นสิห้าบาทก็ได้หรือว่าสามบาทก็ได้
คุณลุงก็ขายหมดอย่างแต่ถ้าคุณชนะซื้อเนี่ยไม่ขาย
ทำไมอะฮะหมั่นไส้ ไม่ใช่ลุงไม่หัน
ดิฉันเนี่ยไม่ขาย เหมือนใช่เขาเหรอ?
เขาจะซื้อครึ่งลูกอะคุณ ครึ่งลูกอะไร

หรือไม่ก็ซื้อแล้วแบ่งปันคนอื่นเขาก็ได้
ลุงเอาไส้กรอกหน่อยเอากี่ลูกครับเอาเอาครึ่งลูกอะครับ
เอาครึ่งลูกได้ไหมเออสักพักโอ้โหไม้เสียบไอ้ลูกชิ้นนี่ไอ้ไม้เสียบ ไม้เสียบไส้กรอก แทงเข้าเบ้าตา ไม้เสียบไส้กรอก แทงตา ก็เห็นทำหน้า
ตายียวนขนาดนี้ไม่โดนจะว่า ไงล่ะ เออ โอ๊ ย บาท หนึ่ง เท่านั้นเองนะเนี่ยบอก แล้วคุณลุงหมั่นไส้ไม่ต้องขาย คนนี้คน เดียว แต่คุณลุงเขาน่า รักนะ คนอื่นใครซื้อลูกเดียวอะไรอย่างเงี้ยคุณลุงขายหมด ยกเว้นคนนี้ ครับค่ะ เอาวันนี้นะ
ไลน์ส่งกันมาเยอะมากเรื่องของ เมนู ยามเช้า เมื่อสักครู่เห็นไปไม่น่าเชื่อเช้าๆทานหนูนาย่างนะครับ เรื่องของ เมนูอาหาร การกิน
ฉันเห็นเหมือนคุณคุณย่างหนูนาแต่เช้าเลยเหรอคะ
อาจจะอุ่นหรือเปล่าคะ ก็แปลกดีก็แปลกดีเหมือนกันนะ
บางพื้นที่เขาทานกันนี่ใช่ไหมคือมันมีเยอะแล้วก็เช้านี่ทานหนูนาย่างก็อยากจะรู้
เหมือนกันว่าเป็นยังไง เออจะได้แบบว่าปิ้งปิ้งย่างแบบอุ่นแต่เช้าอะไรแบบนี้